งานนี้นี่วีรบุรุษหรือว่าฮีโร่นี่เยอะจริงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นทีมท่อสูบน้ำ
พญานาคซิ่งนั่นเองก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูที่นครปฐมค่ะ
เพราะว่าที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะมีการจัดงานเป็นการเลี้ยงต้อนรับ
เป็นการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ที่ทีมพญานาคซิ่งเนี่ยนะคะ
ไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ โอ้โหจัดโต๊ะจีนเลยฮะ
ใช่ค่ะเป็นโต๊ะจีนเป็นร้อยโต๊ะเลยนะเพราะว่าต้องการจะต้อนรับ
ต้องการให้กำลังใจทีมท่อซิ่งพญานาคบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ
ก็ทีมท่อซิ่งพญานาคเขาก็นำรถเทรลเลอร์สี่คัน
มาจอดเรียงเอาไว้ข้างเวทีเลย เอาท่อเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาวางโชว์ไว้ด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งบรรยากาศในงานก็คึกคักเหลือเกินแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน
ชาวบ้านก็มาร่วมงานเลี้ยงกันอย่างคับข้างเป็นการแสดงความยินดี
แสดงความขอบคุณฮีโร่ของชาวจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะนี่เห็นไหม
มาจอดรถเรียงรายแบบนี้เลย โดยนายชาญยนะเอี่ยมแสง
ว่าราชการจังหวัดนครปฐมก็ได้พูดถึงทีมสูบน้ำท่อซิ่งพญานาคเนี่ยนะคะ
ที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน รวมถึงมีการมอบของที่ระลึก
เป็นเหรียญพระร่วงรุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี แล้วก็เหรียญช้างสามเสียน
ให้กับทีมงานทุกคนด้วย ส่วนนายกองโทพเยาเนียงแก้ว
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนค่ะ
น้ำมันค่าอาหารรวมถึงจัดหารถบรรทุกที่ไปทำภารกิจนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าภูมิใจมากกับทีมท่อซิ่งพญานาคที่ร่วมภารกิจช่วยเหลือเด็ก
จนภารกิจนี้สำเร็จ ยังมีสองเรือหัวเรือใหญ่ค่ะ
คุมทีมท่อซิ่งพญานาคก็คือนายวิบูลทัศน์เจริญ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลไสงาม
อีกคนนึงคือนายวิชัยสงพลมทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้า
ตำบลห้วยขวางก็บอกนะคะบอกว่าทีมงานทุกคนเนี่ย
ทุ่มเททำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เป้าหมายทุกคนเหมือนกัน
คืออยากช่วยเด็กๆออกมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ช่วย
ภารกิจเสร็จสิ้นถึงจะกลับบ้าน
แล้วก็กล่าวขอบคุณพี่น้องชาวนครปฐม
ที่มาต้อนรับมาจัดงานเลี้ยงฉลองครั้งนี้ด้วย
เพราะว่าตอนเสร็จสิ้นภารกิจก็มีคนไปถามเหมือนกัน

เขาบอกว่าไม่ต้องเอาเงินมาบริจาคให้เขา
เพราะว่าทั้งทีมทุกคนตั้งใจที่จะทำจริง